กลับมาชัดทันข่าวฮอลิเดย์ในช่วงนี้นะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการทำบุญตักบาท
เนื่องในวันวิสาขบูชาที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ
ซึ่งมีข้าราชการพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก
เดินทางไปทำบุญตักบาทพระสงฆ์สองร้อยสามสิบสี่รูป

จากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากสนามหลวงค่ะเชิญค่ะ
ด้านหลังนี้นะคะเป็นบรรยากาศของพุทธศาสนิกชน
ที่หลั่งไหลมาจากทั่วทุกหนทุกแห่ง
เพื่อมาเวียนเทียนรอบพระบรมศาลีริกฐาตุ
อันเชิญมาจากพระบรมมหาราชวัง
นำโดยพระสงฆ์แม่ชีและพุทธศาสนิกชน
ที่แต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายสีขาวนะคะ
และจุดนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง
ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาโลกค่ะ

เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา
วันสำคัญสากลของโลกประจำปี สองพันห้า
เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ
และในเช้าวันนี้เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา

โดยมีนายอมรกิจเฉวงกุลรอง

ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย

และหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจภาคเอกชน
รวมไปถึงพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก

และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบเก้า พันศา
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบสี่ พรรษาค่ะ
โดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูป
และพระสงฆ์สองร้อยสามสิบสี่รูปรับบินทบาท

ร่วมทำบุญตักบาทกันอย่างพร้อมเพลียง
มีกิจกรรมมากมายนะคะ อาทิพิธีบวงสรวงบูรพกษัตริยาธิราช
พิธีถวายพระราชกุศลเจริญจิตภาวนา พิธีเทศมหาชาติ
พิธี ถวายพระราชกุศลเจริญจิตภาวนากิจกรรมกวนข้าวทิพย์
พิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พิธีทอดผ้าป่าสามัคคีสี่มุมเมือง
มีนิทรรศการส่งเสริมพระพุทธศาสนา กิจกรรมไหว้พระเก้าวัดประจำรัชกาลราชวงศ์จักรี
การแสดงส่งเสริมพระพุทธศาสนาหรือว่าธรรมบันเทิง รวมไปถึงพิธีเวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
ซึ่งในปีนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ให้อัญเชิญพระบรมศาลีริกธาตุจากพระบรมมหาราชวังมาประดิษฐานบนมณฑป
มณฑลพิธีท้องสนามหลวงให้ประชาชนได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยจะอัญเชิญกลับในวันนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
ซึ่งพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานก็กล่าวว่ารู้สึกดีใจ
ที่ได้มาได้ที่ได้มาไหว้พระทำบุญและปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะที่ดีค่ะ
ก็ตามประเพณีของคนไทยนะคะที่มาทำบุญกันแล้วก็มีความยินดีมากเลย
มีกิจกรรมจัดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะโดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และตักบาท
กาลวิสาขบูชาประจำปี สองพัน
มีพระธรรมทัชมุณีเจ้าอาวาสวัดปฐุมวนาราม
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นางชวีรัตน์เกษตรสุนทร
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม
เป็นประธานฝ่ายคาราวาสรวมถึงคณะทูตานุทูต
จากประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา อาทิกัมพูชา ศรีลังกา ลาว
รวมไปถึงพุทธศาสนิกชนจำนวนมากมาเข้าร่วมนะคะ
โดยนายกิจสยพงศิริอธิบดีกรมการศาสนากล่าวว่า
พิธีเจริญพระพุทธมนต์และตักบาทนั้น
เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จัดขึ้นในเช้าวันนี้
แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีกิจกรรมอื่นที่น่าสนใจจัดตลอดทั้งวันค่ะ
ขณะที่ส่วนภูมิภาคนั้นจะมีการจัดกิจกรรมณวัดทั่วประเทศ
เพื่อร่วมการสืบทอดพระพุทธศาสนาสร้างภาพลักษณ์ประเทศไทย
ในฐานะเมืองพระพุทธศาสนาของโลกค่ะ
กิจกรรมที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงยังคงจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน

ส่วนในช่วงบ่ายค่ะจะมีการอัญเชิญพระธรรมเจดี
พระไตรปีดกอายุกว่า สองพัน ปีไปประดิษฐานที่วัดสะเกตราชวรมหาวิหารด้วย
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานบรรยากาศให้ทราบต่อไปด้วยค่ะ
สุภานี คชพันธ์สมโพธิ์ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ